เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
จังหวัดสงขลามีเสียเจ้าของอู่ซ่อมรถ
ไปร่วมงานศพแล้วก็ดื่มเหล้า
จนถึงเช้าขณะขับรถกระบะจะกลับบ้าน
พุ่งชนเกาะกลางสี่แยกอย่างจัง
โชคดีที่คนขับบาดเจ็บไม่มากนัก ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เกิดอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนเกาะกลางถนนตรงสี่แยกสำนักแต้ว
ถนนกาญจนวนิชอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
ทำให้รถได้รับความเสียหายพลิกตะแคงอยู่กลางถนน
ตำรวจสพสะดาวตรวจสอบพบนายพานุวิลามาศคนขับ
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจึงนำตัวออกมาจากรถ
แต่ดูจากสภาพแล้วผู้บาดเจ็บน่าจะมีอาการมึนเมา
และมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงขอตรวจบัตรประชาชน
ซึ่งผู้บาดเจ็บก็ล้วงกระเป๋าสตางค์ด้วยความยากลำบาก
เจ้าหน้าที่คุมตัวนายพานุไปสอบปากคำที่โรงพักทราบว่า
คืนที่ผ่านมาเพิ่งไปร่วมงานศพและนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนจนรุ่งเช้า
ก่อนที่จะขับรถกระบะกลับบ้านแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการวูบ
พุ่งชนเกาะกลางถนนแล้วพลิกตะแคงโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งเข้าไปในบริเวณบ้านหลังหนึ่ง
ริมถนนคลองลัดยายรังสองในพื้นที่ตำบลบางพระอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
ก่อนจะเสียหลักพุ่งชนต้นมะขามเทศอย่างจัง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถพังยับเยิน
ภายในรถพบนายพุทธิพงศ์ปรีเจริญอายุ สี่สิบสาม ปีคนขับ
ได้รับบาดเจ็บมีแผลชะกันที่ใบหน้าเจ้าหน้าที่จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเห็นรถเก๋งคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง จู่ๆรถก็พุ่งเข้าไปชนกับต้นมะขามเทศอย่างจัง
คาดว่าสาเหตุเกิดจากคนขับมีอาการหลับใน
ส่วนที่จังหวัดกระบีตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักตกคูน้ำ
ทางเข้าหมู่บ้านทุ่งเขี้ยมตำบลปากาศัยอำเภอเหนือคลอง
ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างตกอยู่คูน้ำข้างทางที่มีหญ้าขึ้นรกชัด
โดยมีนายประสิทธิ์ข้อตั้นอายุ ห้าสิบสอง ปี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลปกาสัยเสียชีวิตอยู่บนรถพ่วง
ตามร่างกายมีบาดแผลหลายจุดและมีรอยฟกช้ำที่ศีรษะ
สอบสวนญาติทราบว่าผู้ตายไปช่วยชาวบ้านทำความสะอาดโรงเรียนตั้งแต่เมื่อวานนี้
จากนั้นไปร่วมงานแต่งของญาติคาดว่าดื่มเหล้าเมาแล้วขี่รถกลับบ้านกลางดึก
จึงทำให้เสียหลักตกคูน้ำข้างทางเสียชีวิต
ขณะที่เช้ามืดวันนี้เกิดอุบัติเหตุรถตู้โดยสารชนประสานงากับรถบรรทุก
ใกล้กับสี่แยกบ้านโศกกล้องถนนสายชุมแพสีชมพูในพื้นที่ตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
จากการตรวจสอบภายในรถตู้พบผู้เสียชีวิตติดคาซากรถสามศพ
กระเด็นออกมาเสียชีวิตนอกรถหนึ่งศพและเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งศพรวมห้าศพ
นอกจากนี้ยังพบผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บติดภายในอีกสามคน
กู้ภัยจึงใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมแพ
จากการสอบสวนทราบว่าทั้งหมดเป็นแฟนบอลสโมสรฟุตบอลการท่าเรือ
ก่อนเกิดเหตุกำลังเดินทางไปเชียร์ทีมรัก ซึ่งมีโปรแกรมเตะกับสโมสรฟุตบอลหนองบัวพิชยะ

คนขับรถบรรทุกเปิดเผย ว่าก่อน เกิดเหตุ พี่สาวบอก นี่กำลังมาถึง
ขับรถมุ่งหน้าอำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถตู้เร่งเครื่องแซงรถยนต์สามคัน

จึงพุ่งชนประสานงาอย่างจัง

กว่าเนี่ยครับมันลงโนนโนนมาครับ
ประมาณแล้วก็ผมก็บีบแกเปิดไฟผ่าหมาก
เตือนเขาแต่มันไม่ทันแล้วครับ
ประสานงากันเต็มๆเลยครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสี่ขอนแก่นลงพื้นที่เก็บพยานหลักฐาน
และตรวจสอบในที่เกิดเหตุพร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ทั้งนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
เพราะนับเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอลไทย
โดยทางสมาคมพร้อมที่จะช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต
และผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น